ก็ไม่ได้ให้รายละเอียดอะไรนี่ดูสภาพรถ
สอบถามเจ้าของร้านก๋วยเตี๋ยวดีกว่าเขาเห็นเหตุการณ์เล่าบอกว่า
จู่มีควันพวยพุ่งมานี่นี่เจ๊เขาเล่านะครับ
ไฟมันออกจากไหนเจ๊ไฟออกจากหน้าห้องเครื่องเลย
จากนั้นเจ้าของรถก็วิ่งหนีลงมาปั๊บ
เอาถังดับเพลิงที่มีอยู่ในรถก่อนนะฉีดฉีดฉีดมาอยู่ไว้เฮ้ย
มาฉีดไม่อยู่อีกเว้ยเฮ้ย
กระทั่งเจ้าหน้าที่มาถึงนะครับจึงสามารถดับไฟได้
ก๊าซนะครับเป็นเชื้อเพลิงอาจจะทำให้เกิดไฟไหม้ก็ได้
ผมบอกเลยเวลามีข่าวแบบนี้นะ ผมจะบอกยกตัวอย่างผมนี่แหละ ครับ ค่ะ
ผมเนี่ยนะ เคยติดก๊าซรถยนต์ แล้วก็ใช้มาเป็นสิบปี เคยติดใช่ไหม อ๋อ
จนกระทั่งเนี่ยเพิ่งจะสะสมตังค์ได้เปลี่ยนรถใหม่
ผมบอกเลยนะรถใช้ก๊าซเนี่ยนะคุณผู้ชมไม่รั่วไม่เป็นไร
แต่ขอให้ดูแลให้รักษาตามระยะเหมือนเอารถเข้าศูนย์
ของมันต้องเปลี่ยนอุปกรณ์บางทีต้องเปลี่ยนนั่นเปลี่ยนนี่
และที่สำคัญนะครับรถทุกอย่างใช้ประสาทสัมผัส
ตื่นมาตาดูดิขับรถออกไปหน่อยจอดก่อน
จอดก่อนลงมาดูตรงพื้นบ้านเนี่ยมีน้ำหยดไหมมีน้ำมันหยดไหม

หู เสียงไอ้ขับทุกวันเนี่ยไอ้ขับทุกวันเนี่ยวันไหนเสียงมันผิดปกติไหม อ่าหูฟัง
นี่ลดทุกอย่างเลยนะไม่ว่าใช้ก๊าซใช้น้ำมันใช้ไฟฟ้า
จมูก วันนี้มันผิดปกติไหม
มีกลิ่นอะไร แปลกรถ มันเหม็นไม่ไหม้ไหม
มันเป็นกลิ่นก๊าซไหมใช้ตาหูจมูกครับ
ตรวจสอบรถคุณไม่ต้องไปถึงช่าง นะครับ ครับ
จากนั้นค่อยไปหาช่างจะได้ไม่เกิดแบบนี้
สอบให้หมดตรวจสอบให้ดีตาหูจมูกปากต้องไหม
อะไรนะ เออปากใช้ทำอะไรได้บ้างดอม ปากต้อง ปากจะทำอะไร
ให้ไปเลียล้ออย่างนี้หรอ เออเห็นไหมนี่เห็นไหมน้องผมมันต้องออกแนวนี้